โอ้ดูสิเนี่ยบอกเยอะจริงเลย

หายไปไหนไม่รู้หมอกยิ่งเยอะอยู่

บอกว่าลงไปเข้าน้ำข้างล่างดอยแป๊บเดียว

เดินหายไปไหนไม่รู้หมอกเยอะอยู่

ใช่ฮะแม่ตัวขาวใส่หมวกแดงตัวเล็ก

บอกให้รอตรงนี้ไม่รู้หายไปไหนไม่รู้
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องของฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
กำลังจะเริ่มส่งอิทธิพลต่อพี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าว
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยในวันนี้
นอกจากภาคใต้แล้วคนกรุงเทพก็จะได้เจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศเช่นเดียวกัน
เพราะว่าวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำที่เราจับตามาหลายต่อหลายวัน
จะเริ่มเคลื่อนขึ้นฝั่งในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
มาพร้อมกับลมหนาวจากประเทศจีน
แน่นอนการเข้ามาทั้งสองอย่างนี้เนี่ย
ก็จะทำให้บริเวณตอนกลางประเทศไทยก็เจอกับความแปรปวนเช่นเดียวกัน
เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าจุดที่คุณผู้ชมอยู่
รวมไปถึงจุดต่างในประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในวันนี้ยังไงกันบ้าง
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่ตรงนี้แผนที่ดาวเทียม
แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ซึ่งตอนนี้มีการหมุนวนเอากระแสลมรอบเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับบริเวณศูนย์กลางเนี่ยนะครับ
ก็เป็นจุดที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับจะค่อยมีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ข้ามไปสู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ

ซึ่งในวันนี้ครับจะทำให้เกิดบริเวณจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ตั้งแต่ตอนกลางไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างเนี่ย

ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย

จุดที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ชั่วโมงนี้ฝนจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
แต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะไปตกต่อในบริเวณภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
ก่อนที่จะค่อยเคลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลอันดามันนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับในระยะนี้เองการเข้ามาของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
ก็เหนียวนำให้ความชื้นในทะเลครับเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
สังเกตได้ว่าในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเล
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับภาคตะวันออก

ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ
และวันนี้ครับเป็นวันที่อากาศเย็นจากประเทศจีนครับจะแผ่ลงมาอากาศ

ตรงกลางประเทศก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบนะครับ
จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
นี่คือกระแสลมณขณะนี้จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่าน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
ก็เป็นผลพวงจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนี้เองนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ

เป็นการคาดการณ์สถานการณ์คลื่นนะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกเลยครับว่าวันนี้คลื่นจะค่อนข้างแรงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
สีม่วงคือจุดที่มีความแรงที่สุดนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ตอนบนนะครับแล้วก็สีฟ้าคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
จะกินแนวยาวตั้งแต่ตอนบนลงมาจนถึงตอนล่าง
หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มเขยิบขึ้นมา
อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยเขยิบออกเขยิบออกไปนะครับ
ตามการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวดังนั้น
วันสองวันนี้ชาวใต้ก็ต้องระวังคลื่นเป็นพิเศษนะครับ

ขออภัยนะครับนี่คือการคาดการณ์ความหนาวเย็น
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
หลังจากที่วันนี้อากาศเย็นแผลลงมาฝนที่ตกลงมา
จุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
จะมีลักษณะเป็นสีฟ้าปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ

หลังจากนั้นนะครับอีกหนึ่งระลอกที่จะแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ก็คือในช่วงวันที่สิบเอ็ดนะครับอากาศก็จะเย็นลงอีก
ซึ่งในวันดังกล่าวครับก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้นะครับสิบสองชั่วโมง
หลังจากนี้ส่วนใหญ่จะปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างฝั่งอ่าวไทยนะครับ
หลังจากนั้นครับอีกสิบสองชั่วโมงหลังจากนั้นก็คือ

นี่กินแนวยาวนะครับตั้งแต่บริเวณชุมพรไล่ลงมาเลยนะครับ
จนถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

พื้นที่ดังกล่าวใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ

ส่วนสีแดงด้านล่างคือพายุหรือว่าพายุฝนนะครับ
กำลังจะค่อยเคลื่อนตัวข้ามฝั่งอ่าวไทยไปอันดามันนะครับ
จะสังเกตว่าการเข้ามาเนี่ยนะครับ
พร้อมกับอากาศหนาวลมเย็นสีม่วงที่มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งนี่แหละครับก็จะทำให้นอกจากพื้นที่ภาคใต้ที่จะมีฝนตกติดต่อกันแล้วเนี่ยนะครับ
มีฝนตกหนักแล้วพื้นที่อื่นครับที่เป็นแนวปะทะกันระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อน
ต้องระวังเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ลมกระโชคแรงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีอากาศร้อนอบอ้าว
อย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้มีโอกาสเจอนะครับ

ช่วงเวลาที่มีโอกาสเจอในวันนี้เนี่ยนะครับอยู่สองช่วงนะครับ
ช่วงแรกคือช่วงที่ลมที่มาจากทะเลแรงก็คือช่วงวันบ่าย
อีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงที่ลมหนาวมาแรงก็คือช่วงค่ำช่วงกลางดึก นะครับ
ดังนั้นช่วงเวลานี้สองช่วงเวลานี้ก็ต้องระวังใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ใช่นะครับเดี๋ยวผมไปตามหาเพื่อนผมก่อน

ไม่รู้ไปหลงหายตรงไหนไม่รู้เนี่ย

ตัวขาวๆตัวเล็กๆ
มาอยู่เมืองไทยชื่อสโนน้อย